นี้ไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นเหตุสลดค่ะงานนี้มีตายหนึ่งศพ
แต่ไม่ใช่คนนะคะเป็นนกที่เจ้าของเลี้ยงไว้
รักมาห้าปีธนุถนอมอย่างดีมันสำลักควันไฟตาย
เจ้าของร้องห่มร้องไห้แบบนี้ค่ะ
เลี้ยงมาตั้งห้าปี มันชื่ออะไร
สร้อยป่ะ นกตัวนี้ แล้ว
หนูเลี้ยงมาตั้งแต่ เล็ก ต้องเอาสลิงป้อนนมให้เขา
แล้วก็นอนอยู่ เจ้าสร้อยเจ้าสร้อยเนี่ยเป็นนก
พี่ผู้หญิงท่านเนี้ย เลี้ยงไว้ตั้งแต่มัน
ยังเล็กอะนี่ครบห้าปีแล้วนะคะ

แสนรู้มากรักเหมือนลูก

ให้ข่าวให้น้ำตรงต่อเวลานะคะ

เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้เองนะคะ

ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างบ้านเลขที่ สี่แปดสอง หมู่ที่ เจ็ด
ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ทำงานกัน
แล้วต้นเพลิงมาจากไหน
อ้าวรู้แล้วแหละว่าทำไมมันถึงไม่ลุกลามบานปลายอย่างรวดเร็ว

ต้นเพลิงมาจากจุดเก็บกองฟางนะคะ
แล้วมันลุกลามไปที่ตัวบ้านไปที่โรงจอดรถค่ะ
เจ้าหน้าที่นี่ค่ะลากสายดับเพลิงมานะคะ
ระดมฉีดน้ำดับเพลิงไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง

ทีนี้ไปสำรวจตรวจสอบหน่อยนี่
นี่ค่ะถึงบอกไงฮะว่าไม่โลงจอดรถด้วยนะคะ
รถเก๋งเอ่ยรถจักรยานยนต์เอ่ย
สามล้อเครื่องเอยได้รับความเสียหายแบบนี้นี่

ส่วนตัวบ้านได้รับความเสียหายเล็กน้อย
เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของบ้านพี่ผู้ชายนะคะ
ชื่อว่าคุณพี่จิรัตน์อายุห้าสิบเจ็ดปีบอกว่า

ตัวเขาก็เลยนำกองฟางมาเอากองไว้

ก่อนเกิดเหตุตัวเขากับภรรยาไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ
กระทั่งลูกชายโทรมาบอกว่า

พอกลับมาดูอ้าวนี่แหละค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อหน้าต่อตาเลยไฟไหม้จากกองฟางก่อนแล้วลามไปที่ตัวบ้านแล้วลามไปที่โรงจอดรถกลายเป็นว่างานนี้รถเอ่ยก็เสียหายบ้าน
ก็เสียหายส่วนนกค็อกคาเทล
ที่ภรรยาของคุณพี่จิรัตน์เนี่ยรักเหมือนลูกก็ตายด้วยค่ะ

ทีนี้ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่า
สาเหตุเกิดมาจากอะไรคะ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ